บางคนถามว่าเอ๊ะวันนี้กินอะไรดีพรุ่งนี้ทานอะไรดี

เพราะฉะนั้นลองไปร้านนี้บอกเลยไม่ซ้ำซากจำเจอย่างแน่นอน
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน
ทุกอย่างที่เห็นอาหารเจทั้งนั้นนะครับ

ถ้าไม่บอกว่าคือกะเพราเจก็ไม่รู้นะ
เหมือนหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ

หมูกรอบแล้วนี่ดูแต่ละเมนู

ทุกอย่างเจหมดเลยครับคุณชิสาน้องใบต

นี่คือร้านที่ชื่อว่าเจไม่จำเจป้ายอด

เขามีสาขานะร้านที่เราลงพื้นที่ไป
ร้านนี้เนี่ยอยู่ที่สาขาช่างเคียน
ตั้งอยู่ที่ตะบนช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

เป็นร้านอาหารเจและอาหารมังสวิรัติ
มีให้เลือกเป็นร้อยเมนู
โอ้โหบอกเลยไปถึงนะ

จะกินอะไรดีอะ มันน่ากินไปซะหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ารสชาติเยอะมาก
แล้วก็หน้าตาเหมือนอาหารทั่วไปเลยครับ

ที่ชื่อว่าคุณเทพธิดารัตนมงคลเจ้าของร้าน
เล่าว่าเริ่มต้นจากการที่เป็นคนหันมาทานอาหารเจ

หันมาเปิดร้านอาหารเจในรูปแบบเมนูอาหารตามสั่ง
วัตถุดิบเนี่ยคัดสรรให้เหมาะสมในแต่ละเมนู
และมีการคัดสรรมาแล้วว่า
เมนูที่เธอมีของดีของเด็ดดูอะ

มันคือหน้าตาของกะเพราจริงเลย

แล้วนอกจากนี้ยังมีผัดผักบุ้งหมูสับ

หมูสามชั้นทางร้านทำขึ้นมาเองโดยใช้แป้งหมี่และแป้งมันเรียงสลับชั้นกัน
ให้มันเหมือนหมูสามชั้นนั่นแหละ

และพิเศษเลยนะทางร้านเอาใจสายสุขภาพ
มีให้เลือกทั้งข้าวแบบข้าวขาวทั่วไป

และยังมีข้าวข้าวไรซ์เบอรี่ ค่ะ

ของดีของเด็ดเป็นข้าวที่เป็นข้าวเพื่อสุขภาพ

แล้วเขาบอกว่ามีอาหารไทยใหญ่อย่างข้าวฟืนอุ่นเจ

หมุดไปกันเลยกับร้านนี้ ก็ประมาณนั้นเลยแล้วเขาบอกว่าราคาไม่แพงด้วยเริ่มต้นห้าสิบบาทแพงสุดก็ไม่เกินร้อย แรมฟืนอะนะ ราคาก็ดีใช่ อันนี้อันนี้ใช่ปะ

เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
โอ้ร้านนี้น่าไปลองทานสำหรับใครที่ทานเจปีนี้